คุณผู้ชมครับ เงินกับขยะเนี่ยมันไม่น่าจะอยู่ด้วยกัน

แล้วมันไปอยู่ด้วยกันได้ยังไงครับคุณผู้ชมครับ
คุณผู้ชมครับเงินจริง ๆ นะ นี่ฮะ ฉบับละ หนึ่งพัน บาทร้อยบาท ยี่สิบ บาท
มันวางอยู่บนขยะในถุงดำ มีคนมาโพสต์บอกว่าเงินทำไงดีครับ
นั่นเนี่ยทำยังไงดีครับคุณผู้ชมฮะ จะเอาส่งตำรวจเพื่อหาเจ้าของไหม
นะครับผู้ชายเจ้าของคลิปนะครับเลือกที่จะเก็บเอาไว้โดยธนบัตรที่เจอเป็นฉบับละ หนึ่งพันนะครับ
รวมแล้วเนี่ยหนึ่งพันห้าร้อยบาทนะครับก็มีแบงค์พันแบงค์ร้อยแบงค์ยี่สิบนะฮะ
หลังจากคลิปนี้ถูกเผยแพร่ไปมีคนมาแสดงความคิดเห็นเป็นจำนวนมาก
หลายคนตั้งข้อสังเกตตรงกัน พ่อบ้านใจกล้า ใจกล้าที่จะอุ๊บอิบเงินเมีย
แต่อาจจะเอามาซ่อนเอาไว้ เมียไม่รู้เมียไม่เห็นมัดถุงขยะแล้วนี่
ก็เลยเอามาทิ้ง เออนี่แหละครับรู้ตัวหรือยังทั้งคู่ ความแตก
เมียทั้งผัวอาจจะไม่รู้ตัวนะ นะฮะ มีคนบอกว่าธนบัตรที่เลอะเทอะเนี่ยเอาไปแลกกับธนาคารได้นะครับ ค่ะ
ถ้าไม่ได้ชำรุดเสียหายหรือแม้แต่เสียหายเป็นบางส่วน
ครับ ก็ไปดูว่าเสียหายมากน้อยแค่ไหนเขามีอัตราส่วนในการแลกให้อยู่ครับ ใช่ ค่ะ ครับ